คุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศมาดูเรื่องความรักดีกว่านะคะ
มาดูหนุ่มคนนี้ค่ะโอ้โหกำลังหัวใจเป็นสีชมพูเลย
หนุ่มนายนพัฒน์นะคะต้องบอกว่าเรื่องความรักนี่ถูกโฟกัสเยอะแล้วใช่ไหมคะ
เรื่องงานก็แน่นสุดค่ะออกงานอีเวนต์กันโอ้โหแทบทุกวันเลยล่ะค่ะ
ต้องบอกว่างานนี้ก็หล่อเช่นเดียวกันค่ะตั้งแต่วาเลนไทน์ที่ผ่านมาบอกเลย
มีงานของหนุ่มนายนพัฒน์เนี่ยให้ดูตลอดค่ะ ตอนนี้ เอฟ ซี เริ่มถามแล้วนะคะ
อ้าวนายคนเดียวเหรอใบเฟิร์นละจ้างงานคู่เมื่อไหร่จะมาจ้า
เพราะว่าเรารอฟินอยู่อย่าว่าแต่ เอฟ ซี เลยเราก็รออยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม
ก็ต้องบอกนะคะว่าคิวทั้งคู่ไม่ใช่ง่ายเลยค่ะไหนจะราคาค่าตัวอีก
ยิ่งมาเป็นคู่บอกเลยลูกค้าต้องกระเป๋าหนักนิดนึง
แต่อย่าเพิ่งเสียใจไปค่ะคุณผู้ชม เพราะเมื่อวานนี้นะคะ พี่ๆสื่อมวลชนเจอกับน้องนายนะคะ
เจ้าตัวก็แอบเลยเลยเป็นในบอกว่าเอาพี่จริงก็มีติดตามเหมือนกันเร็วนี้แน่นอน
แม้จะขออุบนะคะว่าเป็นงานแบบไหนเราก็พยายามถามแล้วนะ
อยากรู้ แต่บอกเลยนะคะคู่นี้ออกงานด้วยกันทั้งทีฟินคูณสองคูณสามคูณสี่แน่นอนจ้า

แสดงว่ามีติดต่อมาบ้าง มีคนใจ
ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้เห็นกันเร็วนี้ครับ

อีเวนต์ละครอะไร เป็นงาน
เป็นงานเป็นงานเป็นงานเป็นงาน
เป็นงานครับเป็นงาน โอกาสได้แบบโชว์ตัวออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยน้องนายเป็นงาน งานนี้แหละ งานนี้แหละ

มีเคยแบบคุยกันไหมว่าเออจะรับไหมในรูปแบบ อ๋อมีนะ

ก็ถ้าได้ทำงานได้เจอกันก็อยากทำอยู่แล้ว
เราทั้งคู่ก็ยินดีอยู่แล้วครับผม

แต่ก็ไม่รู้ไม่รู้คำตอบเลยว่าจะเป็นยังไงครับ
ผมก็นั่นแหละ

เปิดตัวมาต้องฮือฮาแน่นอนนะคะ
แล้วที่สำคัญพี่นักข่าวก็ต้องตามไปเก็บภาพสวีทอีกนะคะ

ที่จะได้ออกงานคู่กัน
แรกใช่ไหมที่จะได้ออกงานคู่กันรอติดตามดูนะคะ